กรณีแบบนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับ

เหตุการณ์บุกลุกพื้นที่ป่าแบบนี้เนี่ย
ถ้าเอาล่าสุดที่เพิ่งเป็นคดีกันไป

สารก็ตัดสินจำคุกสิบเดือนไปแล้ว
แต่ถ้าย้อนไปไกลหน่อยถึงอดีตเลยนะครับ

ก็เคยมีแก๊งพรานบรรดาศักดิ์ในประเทศไทย

แก๊งพรานบรรดาศักดิ์เนี่ยนะครับ
เป็นสถานที่เดียวกันซะด้วยกับที่เกิดขึ้นในวันนี้

หลังจากเฮลิคอปเตอร์ยี่ห้อเบลของกองทัพบก
ตกลงกลางทุ่งนาอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม
ในที่เกิดเหตุนอกจากพบผู้เสียชีวิตหกคนแล้วนะครับ
ยังไปเจอซากสัตว์ป่าจำนวนมาก

แล้วก็กลายเป็นข่าวสะเทือนวงการท็อปบูธ
หรือว่าทหารในช่วงนั้นเป็นอย่างมากนะครับ

พบว่าเฮลิคอปเตอร์หนึ่งในสองลำ
ที่ขนพรานบรรดาศักดิ์ไป

ที่ไปตั้งแคมป์พักแรมฉลองวันเกิด
แล้วก็ล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนจังหวัดกาญจนบุรี
ในช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า เมษายน สองห้าหนึ่งหก นะฮะ
แล้วภาษณะที่ใช้ไปเฮลิคอปเตอร์เนี่ย

วิพากษ์วิจารณ์มากถึงความไม่เหมาะสม

เป็นยุคของรัฐบาลทหารนะคุณเขมสอน

จอมพลถนอมกิติขจรนายกรัฐมนตรี
จอมพลประภาษจารุเสถียรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในตอนนั้นน่ะนะคะ

เฮลิคอปเตอร์ลำที่ตกเนี่ยไม่ได้เข้าไปล่าสัตว์

แต่ไปปฏิบัติราชการลับเพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับในพลเนวินประธานสภาปฏิวัติแห่งประเทศพม่า
ซึ่งกำลังเดินทางมาเยือนประเทศไทยในตอนนั้นค่ะ

แต่หลักฐานมันสวนทางกับคำให้สัมภาษณ์

มันสวนทางกับคำให้สัมภาษณ์ทั้งสองจอมพลทำให้ชมรมอนุรักษ์ธรรมชาติสี่สถาบันนะคะ
จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เกษตรศาสตร์มหิดล
ซึ่งเขามีสมาชิกของชมรมติดตามเข้าไปดูพฤติกรรมของพรานบรรดาศักดิ์ค่ะ
ไปถึงแคมป์เลยนะคะเขาร่วมกับศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย
ก็เลยพิมพ์หนังสือออกมาบันทึกลับจากทุ่งใหญ่ก็เปิดโปงพฤติกรรมนี้ต่อประชาชนค่ะ
แล้วหนังสือพิมพ์ที่พิมพ์ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ขายหมดเกลี้ยงเลย
ห้าพันเล่มในเวลาไม่กี่ชั่วโมงแล้วก็กลายเป็นชนวนเชื้อหนึ่งที่สำคัญ
นำไปสู่เหตุการณ์ทางการเมือง สิบสี่ ตุลา สองห้าหนึ่งหก ที่เป็นประวัติศาสตร์บาดแผลมาถึงปัจจุบัน
และที่สำคัญก็คือว่าว่ากันว่าผืนป่าผืนนี้มีอาถรรพ์ครับ
ใครเข้าไปก้าวล่วงทำอะไรไม่เหมาะสมไม่เหมาะไม่ควรส่วนใหญ่กลับมามักมีอันเป็นไปแทบทั้งนั้นเลย